ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั่วโลกต้องเผชิญกับเรื่องของภัยธรรมชาติอย่างหนักนะครับ
ฝนตกหิมะถล่มรวมทั้งแผ่นดินไหว
เป็นพื้นที่ใดบ้างติดตามพร้อมกันกับจับตาเตือนภัยครับ

ในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
สุดสัปดาห์แล้วนะครับสุดสัปดาห์นี้เราย้อนกลับไปดูกันหน่อยนะครับ
ว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ละจุดบนพื้นที่โลกของเรานี้
เผชิญกับภัยทางธรรมชาติอะไรกันบ้าง
เริ่มต้นกับที่แรกที่นี่ครับฮาวายครับ
หลายคนคงคุ้นชินกันดีนะครับว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยนะครับ
เป็นเมืองพักตากอากาศแล้วก็อยู่ในเขตร้อน
แต่จู่ที่นี่ครับต้องเจออย่างในภาพที่เห็นหน้าขนาดนี้นะครับ
หิมะที่ตกอย่างหนักจนทับถมกันสูงถึงเก้าสิบเซนติเมตร
ทางการต้องประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่

โดยผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในพื้นที่เขาก็บอกนะครับว่า
มีความเป็นไปได้นะครับที่จะมีหิมะตกลงมาในเขตร้อนอย่างในฮาวาย
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับภาพรวมสหรัฐอเมริกาขณะนี้
ต้องเผชิญกับพายุหิมะที่ตกลงมาอย่างหนัก
สร้างปัญหาหลายต่อหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ
หนึ่งปัญหาสำคัญก็คือการใช้รถใช้ถนนครับ
เพราะว่าตอนนี้หิมะตกลงมาทับถมบนเส้นทางสัญจรหลายสายนะครับ
ทางการต้องเร่งกำจัดหิมะออกอย่างเร่งด่วน
ขณะที่กระแสลมนั้นก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ
ส่งผลโดยตรงต่อทัศนวิสัยบนทางหลวงหลายสาย
ที่นี่มีหิมะตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้ก็ทับถมกันหนาประมาณ สามสิบ เซนติเมตร
จากเรื่องของความหนาวเย็นแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็คือเป็นภาพหลุมขนาดใหญ่นะครับ
ซึ่งอยู่ในรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกานะครับหลุมนี้เนี่ยนะครับกลืนรถลงไปสองคัน
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนนะครับหลังจากนั้นถัดไปไม่นาน

มีหลุมขนาดใหญ่แล้วก็มีรถตกลงไปในหลุม
รถที่ตกลงไปก็ทำให้ท่อปลาปลาที่อยู่ใต้ดินนะครับแตก

แล้วก็ท่วมรถทั้งคันภายในเวลาไม่กี่นาทีครับ
ใกล้บ้านเรากันหน่อยนะครับที่อินโดนีเซีย

เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด หก
จุดที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้เกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดอาเจ
ซึ่งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียนะครับ
จุดดังกล่าวเป็นชุมชนชาวมุสลิมครับ
ระหว่างที่กำลังจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครับ
ชาวบ้านที่อยู่บริเวณอากาศก็กำลังจะเตรียมตัวทำลำบากในช่วงเช้านะครับ
แรงสันสะเทือนนั้นทำให้บ้านพังเสียหายหลายหลังเลยทีเดียว
โดยเฉพาะในเขตที่มีชื่อว่าปีดีใจยานะครับ
ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วง
มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย สองร้อยเจ็ดสิบสาม คน
มีผู้เสียชีวิตพุ่งเกินกว่าร้อยศพแล้วนะครับ
อาคารบ้านเรือนพังราบไปกว่า สองร้อยสี่สิบห้า หลังคาเรือน
มัศยิตร้านค้าหลายแห่ง
ถนนแตกซุดตัวครับไฟฟ้าดับ
เหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อเมืองไทยของเรานะครับ
แต่ว่าหลายจังหวัดที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็ได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้น
มาดูกันต่อที่สถานการณ์ฝนในบ้านเรากันบ้าง
อย่างที่ทราบกันดีหยุดยาวที่ผ่านมาฝนตกหนักในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
อย่างเช่นที่จังหวัดสุราธานีนะครับจังหวัดชุมพรจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงครับจังหวัดตรังครับ
ฝนยังตกอย่างต่อเนื่องในบางพื้นที่นะครับทำให้เกิดน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำตอนนี้ปริมาณฝนลดลงนะครับแต่ก็ยังมีรายงานว่ามีน้ำท่วมขังตามพื้นที่ลุ่มต่างๆรวมไปถึงพื้นที่ทางการเกษตร
คาดการณ์นะครับว่าถ้าหากไม่มีฝนตกหนักลงมาเหมือนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์น้ำนั้นจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติภายในอีกไม่กี่วันหลังจากนี้
ดังนั้นประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวนั้น
ต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศรวมไปถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่เหนือจรดใต้ของไทย
ต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
การดูแลรักษาสุขภาพนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเลยทีเดียวนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ